แก๊งมอดไม้นะไม้พยูงนะครับที่จังหวัดปราจีนบุรีทำตามสูตรเป๊ะเลย
คนชี้เป้ามาชี้ชี้เสร็จไปคนตัดมาตัดเสร็จไป
คนที่มาแร่แปรรูปไม้แร่เสร็จแปรรูปเสร็จไป
คนมาขนขน มาขนคราวนี้เจอเจ้าหน้าที่ครับเจอเจ้าหน้าที่ไล่จับได้ด้วย อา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
เจ้าหน้าที่รับแจ้งว่ามีขบวนการลักลอบตัดไม้พยุงนะครับในเขตป่าสงวนแห่งชาติเขาอีโต้
เขตอำเภอเมืองปลาจีนบุรีจึงจัดกำลังเฝ้าติดตามกระทั่งพบผู้ชายสองคน
เอาไม้พยูงมารอการขนย้ายจึงแสดงตัวจับกลุ่ม
ทั้งคู่เนี่ยขับหนีนะฮะกระทั่งมาถูกสกัดจับแล้วก็ได้พร้อมของกลางเลย
คือไม้ทั้งหมดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับมีปริมาตร ศูนย์จุดสามหก ลูกบาศก์เมตร
ดูน้อยดูน้อยนะฮะถ้าคิดเป็นมูลค่าก็ประมาณ เก้าหมื่น บาทณเวลานี้
แต่ถ้าแปรรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วราคาพุ่งไปอีก สามถึงสี่ เท่าครับ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ป่าไม้ครับพาผู้สื่อข่าวไปยังจุดที่พบคนลักลอบตัดไม้ในป่าสงวนแห่งชาติเขาอีโต้
เพราะว่าเป็นจุดรับตาคนฮะนี่นี่พาเข้าไปเลยไปดูกันตรงไหนเลยนะฮะ
อยู่หลังวัดอีโต้ จากการสำรวจโดยรอบนะครับต้องเดินเข้าไปประมาณสองร้อยเมตร
แล้วก็เดินป่าเข้าไปอีกประมาณห้าสิบเมตรจนไปเจอที่ซ่อนท่อนไม้พยุงที่ถูกตัดแล้วสามท่อน
แล้วก็พบเลื่อยมือเลื่อยมือโค้งสีเขียวนะฮะขวดน้ำแล้วเครื่องดื่มชูกำลังเพียบเลย
แล้วก็มีต่อพยุงด้วยนะต่อไม้พยุงที่ถูกตัดแล้วนี่นี่นี่นะฮะสี่ต่อนะครับ
ขนาดกำลังเหมาะนะไม่ใหญ่มากเกินไปนี่ฮะเลื่อยทำไมใช้เลื่อยนี้อะ
คือต้องพวกขบวนการนี้มันทำกันเป็นขบวนการมันใช้เลื่อยแบบนี้ก่อนเพื่อจะได้ไม่ให้เสียงดัง
จากนั้นนะก็จะเอาเลื่อยยนต์เข้ามาแปรรูปแปรรูปปับปับปับปับเสร็จปั๊บมันก็ออกไป
แล้วไอ้ชุดหนึ่งที่ผมบอกเนี่ยไอ้ชุดขนก็จะมาขนอย่างเดียวนะ
เอาไปซ่อนไว้ตามจุดต่างจนผู้ต้องหาสองคนเนี่ยถูกจับได้นะครับ
ตอนที่ขนออกจากพื้นที่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ครับ
คุมตัวทั้งสองคนไปสอบสวนขยายผลและดำเนินคดีต่อไปครับ